ผู้หญิงขายสวยหุ่นดี รักหมา
ในไอจีมีแต่รูปน้องหมาเต็มเลย

อวดหุ่นและเรือนร่าง
ซ่าพอตัว เที่ยวกลางคืนตามปกติ

โอ้ สวยแต่ไม่ได้มองหน้าเขา
แต่รูปที่เซ็กซี่จริงๆอะน้อย

หน้าเขาน่ารักอยู่แล้วนะเหมือนเขาไม่ได้ทำเลยอะ
ไม่ชอบค่ะเพราะว่าเขาหุ่นดีเกินแล้วเขาก็สวยเกิน
หนูก็เลยไม่ชอบเขาค่ะแบบเห็นแล้วมันมาก

เป็นคนที่ทำร้านตัดขนหมา
ไม่รู้เป็นเจ้าของหรือเปล่านะ แต่ว่าเป็นเหมือนกับแบบรับตัดแต่งขน สุนัข รับ
รับงานถ่ายแบบด้วยหรือเปล่านอกจากตัดขนไม้เสร็จอะไรอย่างนี้

น้อยโหน่ง เธอเป็นนางแบบเพลย์บอย
เธอเลือกที่จะลงรูปกับสุนัขมากกว่ารูปสวยๆจากการถ่ายแบบของเธอ
เพราะสุนัขของเธอคือกำลังใจสำคัญที่ทำให้เธอดำเนินชีวิตมาถึงตอนนี้
ก่อนที่เธอจะได้มาเป็นนางแบบ เธอประ

จนทำให้เธอเกิดอาการเครียดจนต้องพบจิตแพทย์

สิ่งที่ทำให้เธอมีความสุขกับการถ่ายแบบ

เธอจึงเลือกทางเดินอีกเส้นทางหนึ่ง
ด้วยการเปิดร้านตัดขนสุนัขของเธอเอง
แล้วก็เอารูปงานออกอะไม่รู้เลย ถ้าเราเป็นนางแบบเราก็อยากจะโพสต์ผลงานเรา เขาไม่ลงรูปงานอะเราก็จะไม่รู้ว่าเขาเป็นนางแบบเซ็กซี่เลยในชีวิตประจำวันที่เขาลงรูปอะค่ะเขาไม่ได้แบบโชว์นมหรือแบบบีบบีบนมหน้ากล้องอะไรอย่างนี้เลย จิตใจเขาดีนะ
ถ้าเป็นเราเราอาจจะเอาหมาไปทิ้งหรือไปบริจาคไหนหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เขายังแบบเอามาเลี้ยงต่อเดี๋ยวดูแลเอง ถึงเขาจะเซ็กซี่แต่ในใจเขาก็มีความอ่อนโยนในในจุดนั้น